ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วคุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วมีคนโยนรถจักรยานใส่รถเขาฮะ

อ้าวเดี๋ยววิ่งไปหาเลยวิ่งไปหาเลยนี่คนก่อเหตุขี่จักรยานสวนเลนไปครับคุณผู้ชมฮะ
พอได้จังหวะไม่รู้ไม่รู้เขาคิดอะไรเขาลงจากรถจักรยานแม้ว่าจะเป็นภาพย้อนแสงหน่อย
คุณผู้ชมดูเนี่ยเวียง เวียงรถจักรยานใส่เขาเลยอะ
คุณนวมินเล่าบอกว่าวันที่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา สามทุ่มกลับจากทำธุระนะครับ
ก็ขี่รถมาแถวแถวซอยเพชรเกษมซอยสาม โอ้กำลังจะกลับรถนะครับเลี้ยวเข้าบ้าน
จังหวะนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งจอดจักรยานแล้วก็โยนจักรยานใส่ตอนแรกผมก็นึกภาพไม่ออก
ตอนนี้นึกออกแล้ว คุณนวมินนี่นิ้วหักเลยนะ นิ้วหักครับ ค่ะ อืม

ของผู้ชายคนนี้ที่สติไม่ดีเนี่ยไปรักษาได้ไหม
จะได้ไม่ไปทำความเดือดร้อนกับใครอีกนี่นิ้วหักเลยนะครับ
ฟังเสียงคุณนวมินหน่อยฮะ
ตอนแรกที่ผมเห็นนะเหมือนคนจะข้ามถนน
ผมก็ลดความเร็วแล้วข้างหน้าก็รถติดด้วย
เสร็จแล้วเขาก็กลายเป็นเข็นจักรยานใส่ผมตามในคลิปเลยครับ
ผมวิ่งไปหาเขาเขาก็วิ่งมาเหมือนจะทำร้ายผม
เสร็จแล้วผมก็เลยถอยออกมาเพราะว่ามีวินมอไซค์ที่วิ่งตามมาเนี่ย

ถ้าฝากได้ก็อยากให้ดำเนินการ
เพราะว่าเคสนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้งในในจุดจุดนั้น
สถานที่นั้นคือแสดงว่าเขายังวนเวียนอยู่
นี่ค่ะก็เป็นความอันตรายอีกรูปแบบหนึ่ง

คือปกติมันก็จะมีโยนหินอันนี้โยนจักรยาน

ใช่ค่ะเพราะว่าเขาโยนใส่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ